การละเล่นหมากเก็บหอยทรายจัดเป็นการละเล่นพื้นบ้านของคนไทยเชื้อสายมอญ
โดยสมัยก่อนนั้นถือว่าหมากเก็บหอยทรายเป็นการละเล่นที่เด็กๆนิยมเล่นกัน
เพราะมีกติกาการเล่นไม่ยุ่งยากและวัสดุการเล่นก็ยังหาได้ง่ายตามท้องถิ่นริมแม่น้ำ
ปัจจุบันนี้แม้ว่าจะไม่สามารถหาวัสดุการเล่นที่เป็นหอยทรายได้ง่ายแบบสมัยก่อน
แต่คนไทยเชื้อสายมอนที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็ได้อนุรักษ์และสืบทอดวิธีการเล่นให้กับเด็กๆได้รู้จักและร่วมกันสืบสานต่อไป